แล้วก็เตะที่สนามกีฬาเวท

เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แล้วก็สร้างความมั่นใจนะครับเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยด้วย
นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำนะครับ

แล้วก็ก่อนจบพีเรียดแรกสองนาทีครับเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองโดนใบแดงไล่ออก
ไปเล่นนอกเกมใส่ผู้เล่นของธรรมศาสตร์นะครับ
ครึ่งแรก สองศูนย์ จากนั้นครึ่งหลังครับนาที ยี่สิบสี่ ธรรมศาสตร์ไล่มาครับ
หนึ่งต่อสอง จากธนวัฒน์เกิดบางระจันทร์
นาทียี่สิบเก้าตีเสมอเฉยเลยครับ
สองสอง จากลูกโมงของเปาโลบาโบซ่า

และดูเหมือนธรรมศาสตร์เริ่มจะตั้งเกมได้

ซัดสองลูกติดเลยครับลูกนี้

มาได้จากทางคทาวุฒิผู้พันธ์ อำพลเนี่ยซัดแฮตทริกเลยนะครับเกมนี้
ทางธรรมศาสตร์ก็ได้ประตูนะครับจากธนวัฒน์เกิดบารจันทร์ในจังหวะ
ลูกพาวเวอร์เพย์ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไล่ไม่ทันจบเกม
ห้องเย็นชนะห้าสามนะครับเก็บชัยสองนัดติดต่อกันส่วน
ผลนะครับในคู่อื่นนะครับบางกอกซิตี้แพ้ให้การท่าเรือไปสองต่อสี่ บี เค ซี
บีเคซีปาจีบุรีไฮเวย์แพ้ พีทีบูเวฟไปศูนย์ต่อห้า
รวมถึงสุราษฎร์ธานีแพ้แบงคอก บี ที เอส ไป สอง ประตูต่อสี่ และทั้งหมดนะครับคือกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ผมลาไปแล้วต่อไป